เรื่องที่มันเดือดซะเหลือเกินเรื่องของเรื่องเวลามันไปร้านอาหาร
โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นวันหยุดนะคุณคิงเข้าใจร้านดังบางทีคิวเขาเยอะ
แล้วถ้าเขามีคิวเราต้องรอไหมคะ ต้องรอคิวค่ะ ต้องรอครับ
การแทรกคิวย่อมนำมาซึ่งปัญหาแน่ๆและที่สำคัญงานนี้
คนที่มาทีหลังบอกหิวอะขอเข้าไปนั่งก่อนได้ป่ะ
อ้าวแล้วคนที่เขามาก่อนทำไงอะจากนั้นเกิดเหตุมาลุมมาตุ้มอย่างที่เห็นค่ะ

สาเหตุจากการแย่งคิวที่นั่งแค่นั้นเองนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้อยู่ที่หน้าร้านสุกี้หมาล่าสายพานเจ้าดังแถวๆวงเวียนใหญ่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
คนมันก็เยอะเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็ยังเป็นช่วงของวันหยุดยาวด้วย
ผู้ชายที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเขากำลังเอาเก้าอี้ฟาดใส่ผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกจับล็อกเป็นคนใส่เสื้อกล้ามสีดำ
เนี่ยค่ะเขาถูกจับกดลงกับพื้นส่วนผู้ชายเสื้อเขียวเห็นไหมคะ
ถือเก้าอี้สีขาวพลาสติกแล้วเข้าไปฟาดฟาดฟาดแบบไม่ยั้ง
ในขณะที่พักพวกเขาก็มาช่วยกันรุมผู้ชายเสื้อกล้ามดำด้วย
แล้วก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์พยายามจะไปล็อกเอาผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ยออกมาจากความชุนละมุนตรงนั้น
คลิปนี้มาจากคุณปอค่ะเป็นลูกค้านี่แหละค่ะไปทานสุกี้เหมือนกัน
เอาไปโพสต์ไว้แล้วเธอก็ใส่แคปชั่นไว้แบบนี้นะคะว่า
นั่งกินหมาล่าอยู่ดีพี่ตีกันแย่งน้ำจิ้มกันทำไม
ใจเย็นๆสิคะ พี่เสื้อเขียวไหนบอกตัวตัว พี่เอาเก้าอี้ฟาดเขาทำไม
เราก็เลยค่ะไปพูดคุยกับคนที่เข้าไปช่วยห้าม
บอกสาเหตุที่ไปล็อกชายเสื้อเขียวออกมาโหก็คุณนักข่าวเห็นไหมอะ
ผู้เสียหายที่เขาถูกรุมแล้วนอนอยู่กับพื้นแล้ว
ถูกรุมทั้งถูกกดตัวกับพื้นถูกเอาเก้าอี้ฟาดนับไม่ยั้ง
เขาก็เลยไปกันเอาผู้ชายเสื้อเขียวออกมาก่อน
แต่ตอนนั้นยอมรับได้กลิ่นเหล้าแรงมากค่ะ

ก็แค่แบบเข้าไปล็อกแบบเพราะเห็นเขาเอาเก้าอี้ฟาดแล้ว
ครับผมก็เลยเข้าไปล็อกแบบไม่ให้ซ้ำ
ตอนล็อกก็กลิ่นแอลกอฮอล์ค่อนข้าง

ใช่กลิ่นแอลกอฮอลค่อนข้างหนักอะครับผม
ใช่ด้วยด้วยการที่ดื่มเข้าไป
ครับผมใช่มันก็เลยอาจจะทำให้ ขาดสตินิดนึง
เนี่ยคือเขาบอกว่าตอนที่เขาพยายามจะเข้าไปล็อก
ผู้ชายเสื้อเขียวออกมาเขาได้กลิ่นเหล้าแรงมาก
คุณจ๋าแจ่มสีของเราค่ะไปที่ร้านนี้กันหน่อย
ร้านเขาคือร้านเขาก็ดังคนก็เยอะคิวก็เยอะคุณคิง

คือเราไปเจอกับทางด้านของผู้จัดการร้านคุณแก้ว
คุณแก้วบอกโถเนี่ยคุณจ๋าคุณรู้ไหม
วันนั้นเกิดเหตุประตูของร้านพังไปเลยค่ะ
ระบบกดปุ่มอัตโนมัติใช้ไม่ได้เสียเลยนะคะ
พลาสติกสีขาวเนี่ยดูอีกสักทีก็แล้วกัน
เข้าไปกระทืบเขาใช้เท้ายันเขา
เอาเก้าอี้พลาสติกสีขาวฟาดฟาดฟาดเขาแบบไม่ยั้ง
ผู้จัดการร้านบอกผู้ชายคนนั้นมาด้วยอาการมึนเมาเลย
พอมาถึงหน้าร้านเขาบอกว่าหิว
แต่มันเป็นคิวของผู้เสียหาย
ที่เขาคือคนใส่เสื้อกล้ามสีดำแล้วถูกรุม
ผู้ชายเสื้อเขียวไม่ฟังเดินเข้าไปนั่ง
แล้วหันมาถามตัวผู้ชายคนเสียหายว่า

ตอนนั้นเธอก็เห็นแล้วล่ะค่ะว่าท่าไม่ดีแน่

สุดท้ายกลายเป็นท้าชกและลากกันออกไปตีข้างนอกค่ะ ตอนแรกนะคะเขามาแล้วก็เหมือนว่าเขาก็มาด้วยแหละประมาณว่าเขาหิวแต่ว่าคนที่ใส่เสื้อกล้ามอะคือเขามาก่อน
คิวของเขาที่จะได้นั่งคนเสื้อกล้ามเนาะเขาก็ถามกับพนักงานว่าเอออันนี้ใช่ที่ของเขาไหมเพื่อความแน่ใจแล้วก็พนักงานก็ตอบไปว่าใช่แต่ว่าอีกฝ่ายนึงก็คือแบบว่าเขาก็ไม่ยอมอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยพากันออกไปข้างนอก โอ้โหไม่น่าเชื่อนะมาจากเรื่อง
แทรกคิวเองนะคะเนี่ยกล้องวงจรปิดไปดูหน่อยไหมคะตรงหน้าร้านตอนเที่ยงคืนสิบห้านาทีเอาคุณผู้ชมดูอีกสักทีก็แล้วกันเดี๋ยวลองดูมันจะมีภาพนี่นี่ดูนะคะผู้ชายเสื้อเขียวเห็นไหมโบกมือโบกมือเรียกพรรคพวกอยู่ข้างนอกคุณคิง อ่ามามา ครับ อา
เข้ามาเลยคุณเห็นไหมคนเยอะอะเข้ามาเลยเข้ามาเลยแล้วตัวเขานั่นแหละ
ก็คือเข้ามานั่งในร้านแต่จริงนะคะคุณผู้ชม
ยังไม่ถึงคิวเขาค่ะผู้เสียหายเดินเข้ามาค่ะเห็นไหมคะ
เสื้อกล้ามสีดำคุณเห็นไหมคะอ่าเดินมาละ
เขาก็จะเข้ามานั่งเพราะเอาจริงแล้วมันเป็นคิวของเขา
แล้วเหมือนเนี่ยเดินเข้ามาแล้วเหมือนจะมีการพูดคุยกันอยู่เหมือนกันนะคะ
ทีนี้มันเป็นจังหวะที่ทางด้านดิฉันขอใช้คำว่าผู้ชายเสื้อดำแล้วกัน

เสื้อกล้ามดำค่ะพี่เสื้อกล้ามดำก็เดินไปค่ะ
เดินมาถึงมากับเพื่อนแล้วเขาจะลุกไปตักน้ำจิ้ม
ปรากฏว่ามีคนมานั่งแทนที่เขาซะแล้ว
มุมนี้จะมีอีกจังหวะที่เห็นชายเสื้อเขียวและชายเสื้อกล้ามดำ
เริ่มที่จะมีปัญหากันแล้วมีการดึงกระชากันค่ะ
ดึงกระชากันเสร็จท้ากันแล้วออกไปดวนหน้าร้าน
มุมนี้เป็นอีกมุมที่มีกล้องวงจรปิดหน้าร้าน
จับภาพที่ทั้งคู่ท้ากันก่อน

กลุ่มของผู้ชายเสื้อเขียวนะเขาจะมีผู้หญิงมาด้วย

กลับไปช่วยล็อกตัวกลุ่มทางผู้เสียหายเสื้อดำ
เพื่อที่จะให้อีกฝั่งของชายเสื้อเขียวเข้าไปรุมทำร้ายชายเสื้อกล้ามดำ
มีวงจรปิดอีกมุมนึงจับภาพที่ทั้งสองฝ่ายพูดคุยเคลียร์กัน
แล้วเหมือนชายเสื้อเขียวเนี่ยเขาพูดขึ้นมาแบบนี้ว่า

อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะมึงโดนเมียกูเหรอ
ฝ่ายผู้เสียหายตอบกลับไปว่าไม่ได้โดนเลยนะ
ชายเสื้อเขียวก็เหวี่ยงหมัดเข้าไปหาพี่คนเสียหาย
ก่อนจะรุมตีกันหน้าร้านอีกรอบ
พนักงานในร้านกรูวิ่งกันออกมาแล้วสั่งให้หยุดแล้วบอกให้หยุด
แล้วช่วยกันห้ามปรามทั้งสองคนค่ะ
ฝั่งชายเสื้อเขียวขึ้นรถหลบหนีออกไปจากร้านทันที
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยไปพูดคุยกับทางด้านฝั่งของเพื่อนผู้เสียหาย
ก็คือฝั่งของเสื้อกล้ามดำนะคะ
บอกว่าสาเหตุหลักเลยไม่มีอะไรเลยคุณนักข่าว
มันมาจากเรื่องของการแทรกคิวเลยล้วน
ตอนนี้เพื่อนของเขาเองรักษาตัวอยู่ที่บ้านยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
แต่เย็บไปถึงแปดเข็มค่ะคุณ
เพราะบาดเจ็บตรงบริเวณเบ้าตา
แจ้งความไว้แล้วด้วยและยืนยันจะขอดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดนะคะ
ไปตามความคืบหน้ากันหน่อยที่สนเจ้าพระยา
ตำรวจบอกแบบนี้ว่าดูกล้องวงจรปิดแล้ว
ตรงเส้นทางที่ชายเสื้อเขียวและกลุ่มของเขาเนี่ย

จากนั้นจะเรียกทางฝั่งผู้เสียหายมาสอบปากคำด้วย
ส่วนร้านสุกี้ก็เขาก็ได้รับความเสียหายนะคะ

เพราะทรัพย์สินของร้านที่บอกว่าประตูพังเลย

โอ้โห น่าจะโมโหหิวนะคะ
ไม่น่าว่าจะโมโหหิวขนาดนี้นะคะ ครับ